คุณผู้ชมครับเรามาดูหลังจากที่การชุมนุมเสร็จสิ้นผ่านไประลอกแรก
เขาเรียกระลอกแรกเพราะระลอกสองก็ที่รัฐสภาวันที่ยี่สิบสี่กันยายน
ระลอกสามก็สิบสี่ตุลาคมที่จะมีความเคลื่อนไหวอีกนะครับ
ระลอกแรกผ่านไปแล้วหลังจากการชุมนุมจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
โดยเฉพาะจากข้อเรียกร้องของการชุมนุม
แล้วก็ในส่วนของการงัดข้อกฎหมายเอาผิดแก่นำการชุมนุมด้วยนะครับ

สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับวันนี้ยังติดแงกอยู่ในรถเลยครับโอ้

หลังการชุมนุมเรียกร้องครั้งใหญ่ผ่านไปสิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นตามมา
เราประเมินกันว่ามีสองทางสองประเด็น
ประเด็นหนึ่งคือสิ่งที่ควรจะเป็น
เราคิดว่าน่าจะมีความเปลี่ยนแปลงประการหนึ่งประการใดตามมา
ตามข้อเรียกร้องไม่มากก็น้อย
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการใช้อำนาจบริหารประเทศ
ไม่ว่าจะเป็นการแก้ปัญหาต่างตามข้อเรียกร้องของผู้ชุมนุม
ส่วนที่สองส่วนที่เกี่ยวข้องกับการแก้รัฐมนูล
อันนี้เป็นเรื่องของสภาเขา
เราคิดว่าน่าจะทำให้เกิดความคิดในการหาช่องทาง
เพื่อเร่งรัดให้การแก้รัฐมนูลเกิดขึ้นโดยเร็ว
อย่างน้อยก็ให้มันเร็วกว่าไทม์ไลน์ในภาวะปกติที่วางกันไว้
เพื่ออะไรครับ เพื่อจะนำไปสู่การทำความข้อตามตามข้อเรียกร้อง
เรื่องให้ลาออกให้ยุบสภา
ส่วนที่สามคือส่วนของสวครับ
ผลจากการชุมนุมจำนวนคนที่แห่แหนเข้ามาร่วมชุมนุมคราวนี้
น่าจะทำให้สวทั้งสองร้อยห้าสิบคน
คงได้คิดกันหลายคนล่ะครับว่า
เวลาเราจะลงมติรับหรือไม่รับยัตติแก้ไขรัฐมนูลเนี่ย

อย่างน้อยคิดว่าแปดสิบสี่คนคือหนึ่งในสาม
น่าจะโหวตรับรัฐมนูล
ฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ประชาชนผู้ชุมนุมเขาคาดหวังว่า
จะได้รับการตอบสนอง

และมุมที่มาก่อนและมาเร็ว
คือมุมที่กลายมาเป็นหัวข่าว

พาดหัวใหญ่ว่ารุมกินโต๊ะแกนนำม็อบ
ไทยโพสต์พาดหัวว่าจัดเต็ม

ตำรวจลั่นดำเนินคดีเด็ดขาด
บอกว่าฟันม็อบนักศึกษาหกปม แจ้งเอาผิดมาตราหนึ่งหนึ่งสอง
กรมศิลป์หมอตุลศิระแห่ร้องตำรวจ
ขู่ยุบพักข้อหาล้มล้าง นี่คือสิ่งที่ปรากฏ ขึ้นตามมา
การดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดแน่นอนครับ
เป็นหน้าที่ของตำรวจ เจ้าหน้าที่ที่ตำรวจที่เกี่ยวข้อง
ถ้าเขาไม่ทำเขาก็เข้าข่ายละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
ฉะนั้นทางออกเนี่ยมันควรจะเป็นยังไงล่ะครับ
ผมถึงสะดุดกับหัวข่าวนี้ จตุพร หนุนยุบสภาแก้วิกฤต
อีกบรรทัศน์หนึ่งบอกว่าแนะรัฐบาล
ใช้หลักรัฐศาสตร์ดูแลผู้ชุมนุม ใช้หลักรัฐศาสตร์ดูแลผู้ชุมนุม
คือท่านบอกว่าชุมนุมวันที่สิบเก้าที่ผ่านมาเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้น
หนทางมันยังอีกยาวไกล
สำหรับคนที่เดินผ่านทางมาอย่างตนเนี่ย

หลังจากนี้ก็จะมีอีกหลายเรื่องราวให้คิดว่าคือการเดินทาง
หนทางข้างหน้าจะเต็มไปด้วยอุปสรรคขวากหนาม จะยากขึ้นตามลำดับ
มองเพียงแค่ปรากฏการณ์อย่างเดียวไม่ได้ ในสมรภูมิการต่อสู้มันเพิ่งเริ่มต้น
เพิ่งเริ่มต้น ถัดมาคุณจตุพรบอกว่าผมพยายามจะนำเสนอความคิด
ว่ารัฐบาลเนี่ยไม่ต้องใช้หลักนิติศาสตร์ และนำหลักรัฐศาสตร์เพราะเห็นได้ชัดเจนว่า
การที่ฝ่ายรัฐได้ใช้กลไกตำรวจ ขออนุมัติหมายเรียกหมายจับ
แล้วก็ทยอยจับทีละคนสองคนในกระแสหนึ่งเดือนก่อนจะมีการชุมนุม
ถ้าถามว่าใครสร้างกระแสให้เกิดการชุมนุมเป็นจำนวนมากอย่างนี้
ตอบว่าก็กลไกรัฐนั่นแหละ เห็นได้อย่างชัดเจนว่า
การใช้มาตรการทางกฎหมายไม่สามารถแก้ปัญหาใดได้
ควรจะเอาหลักรัฐศาสตร์นำหลักข้อกฎหมาย
นี่ความเห็นของคุณจตุพรตรงกันกับที่ผม
ขีดเส้นใต้ไปเมื่อวานว่าการใช้หลักรัฐศาสตร์
ทำยังไงที่จะไม่ให้มันตึงตัวเหมือนกับการใช้นิติศาสตร์อย่างเดียว
นายกรัฐมนตรีรัฐบาลอาจจะมองว่าคุณจตุพร ยืนอยู่คนละฝั่งกับรัฐบาล
แต่ว่าถ้ารัฐบาลเลือกฟังจากแนวคิดของผู้มีประสบการณ์
ผมว่ารัฐบาลก็ได้ประโยชน์
คือโดยประสบการณ์ของผมที่ทำสื่อกันมาผ่านวิกฤติการเมืองมาหลายครั้ง
สูตรของการเป็นรัฐบาลเนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้ครับ
การเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนยุคไหน
แต่สัจธรรมที่ไม่เคยเปลี่ยนคือ เมื่อตอนที่รัฐบาลเป็นขาขึ้น
คุณไม่ต้องฟังใครมากก็ได้
เพราะมีแต่คนฟังคุณ แต่ถ้าถึงจุดหนึ่งที่เรียกกันว่าขาลง
อันนี้คุณต้องฟังคนให้มาก เพราะ คนจะไม่ฟังคุณหรือฟังน้อยลง
แล้วก็ต้องเลือกฟังให้มากขึ้นด้วย ผมย้อนกลับไปเนี่ย
เหตุการณ์ตอนสิบสี่ตุลาปีหนึ่งหกถ้าจอมพลถนอมจอมพลประภาส
เลือกที่จะฟังข้อมูลที่เป็นประโยชน์เป็นของจริงในตอนนั้นเนี่ย
สถานการณ์คงจะไม่เป็นอย่างที่เคยเป็นอย่างที่เป็นมาแล้ว
คือไม่ฟังแต่คนที่แวดล้อม พอฟังแต่คนที่แวดล้อมก็มาถึงจุดจบ
อย่างที่เป็นอยู่ คุณวิรการมุสิกพงศ์เนี่ย
ซึ่งเขาอยู่ในสถานการณ์ชุมนุมและเขาติดตามเรื่องนี้
เขามาเล่าให้ผมฟังว่า วันที่จอมพลถนอม
ถูกขับและบินออกนอกประเทศเนี่ย จอมพลถนอมยังเชื่ออยู่เลยครับว่า
คนที่มาชุมนุมขับไล่ท่านตอนสิบสี่ตุลาเนี่ยมีประมาณ ห้าพัน คน
ตามรายงานของคนแวดล้อม ทั้งทั้งที่คนเป็นแสน นี่เห็นไหมครับ
ฉะนั้นวันนี้ก็อยากจะฝากไปถึงรัฐบาลและนายกรัฐมนตรีว่า
สถานการณ์อย่างนี้ต้องเลือกฟังให้มากขึ้นครับ
เอาละนี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพนะฮะเราก็คงต้องติดตามความคืบหน้าต่อเนื่องนะฮะ
ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับ